มีความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ครับ

พนักงานสอบสวนนั้นเตรียมเรียกป้าแตนให้มารับทราบข้อกล่าวหา
หลังจากพิจารณาแล้วว่า ป้าแตนนั้น ร่วมกระทำการต่อศพด้วยฮะ

มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
หรือว่าเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุสามขวบที่หายตัวจากบ้าน
ในหมู่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเมื่อปี สองพัน
แล้วไปพบศพน้องเนี่ยเปลืออยู่บนป่าภูเหล็กไฟ
ห่างจากบ้านไปประมาณสองกิโลเมตรได้เตรียมเรียกป้าแตน
หรือว่านางสมพรหลาโพนะครับมาเพื่อแจ้งให้รับทราบ
ข้อกล่าวหาภายในเจ็ดวันนี้สองข้อหาครับหนึ่ง
การกระทำใดกับศพเพื่อให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบทวิ
และมาตรา แปดสิบสาม ประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการเป็น
ตัวการร่วมกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
มีรายงานด้วยว่าพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารพิจารณาแล้วเห็นว่า
การเสียชีวิตของน้องชมพู่ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการ
ทั้งหลายในสำนวนการสอบสวน โดยมีเหตุอันควร
เชื่อได้ว่าป้าแตนได้ร่วมกระทำผิดกับ
นายชัยพลวิพาหรือลุงพลผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการ
ใดแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณ
ที่พบศพในประการที่จะทำให้การชนสูตรพลิกศพ
หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป คุณผู้ชมครับสำหรับ
วิอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับที่บัญญัติเกี่ยวกับการกระทำ
ใดกับศพนั้น มีโทษต้องระวังโทษนะครับจำคุก
ตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วถ้าการทำความผิดดังกล่าว
เป็นการกระทำโดยสุจริตนะฮะขออภัยครับเป็นการกระทำ
โดยทุจริตหรือเพื่ออำพลางคดี ผู้กระทำ
ต้องระวังโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้ และ
ล่าสุดจริงนะครับ ตำรวจจะเชิญป้าแตนรับทราบ
ข้อกล่าวหาที่สภ.กกตูมวันเสาร์นี้เวลา สิบนาฬิกาครับ